หน้าหนาวแบบนี้พูดถึงฤดูกาลจะต้องนึกถึงฤดูการเล่นว่าวแล้วคุณผู้ชม
ที่จังหวัดนครราชศรีมาคุณลุงคนนึงเขาออกมาประดิษฐ์ว่าว
นี่คือว่าวจุลาแบบโบราณแล้วบอกเลยว่าช่วงนี้ขายดีสร้างรายได้
โหวันละเกือบ สองพัน บาทเลยค่ะ
คุณไม่ค่อยเห็นว่าวโบราณแบบนี้เท่าไหร่แล้วค่ะ
ใช่ไหม ถูกต้องค่ะว่าวจุลาแบบโบราณเลย ว่าวจุลาไหมคะ
บอกให้ว่าไอ้ว่าวแบบนี้มันทำยาก
เพราะมันต้องมีสมดุลทั้งตัวและหาง

อะไรเอาจริงที่แบบว่าเป็นภาษาถิ่นเขาน่ะ

วื้ออย่างนี้ใช่ไหม
บริเวณริมถนนสายโนนสูงดอนหวายนะคะอยู่ที่ตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
คุณลุงมานิดรั่วไทยสงศ์อายุหกสิบหกปีเป็นชาวอำเภอโนนสูงเนี่ย
เขาประดิษฐ์ว่าวจุลาแบบโบราณแบบนี้เลยออกไปวางจำหน่ายริมทาง
ซึ่งต้องบอกว่ามีกลุ่มคนรักการเล่นว่าวจุลาเนี่ยสั่งซื้อเยอะมากนะคะคุณ
คุณลุงบอกว่าตัวเขามีอาชีพประดิษฐ์ว่าวขายมานานและสามปีทำมาสามปีแล้ว
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิ่งว่าวด้วยก็เลยมีการฝึกประดิษฐ์ว่าวจากตัวเองมา
คือตอนเด็กอาจจะชื่นชอบเอาความชอบมาทำเป็นอาชีพนี่ไงคุณว่าวสนูเห็นไหม
คือเหวี่ยงแล้วมันจะวูบแบบนี้ นั่นแหละค่ะเขาฝึกประดิษฐ์ว่าวจุลาแบบโบราณจากรุ่นปู่ทวดเลยนะคุณ

จากนั้นก็มีลูกค้ามาขอซื้อไปเล่น
แล้วชื่นชอบว่าวจุลาที่ลุงประดิษฐ์เอง

น่ารัก นี่คุ้นเคยนะแบบนี้ ครับ

ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกหน้าหนาวค่ะ
ก็จะมาประดิษฐ์ว่าวจุลาในขนาดต่าง

แล้วก็คือต้องบอกว่าธนูของว่าวที่ประดิษฐ์
ทำจากใบลานขนาดใหญ่
พอว่าวขึ้นติดลมบนท้องฟ้าเนี่ย
จะเกิดเสียงไพร้อเสียงกังวานเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ช่วงนี้ว่าวจุลาของคุณลุง

เริ่มตั้งแต่สามร้อยห้าสิบไปจนถึงหนึ่งพันสองร้อยบาท

ขายได้เฉลี่ยวันละประมาณเจ็ดถึงสิบตัวเลยนะ
รายได้เฉลี่ยต่อวัน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สอง

ถ้าเป็นช่วงวันหยุดก็น่าจะขายได้ดีหน่อย

วิ่งกันหน้าออฟฟิศเนี่ยเหรอ เออ ลองดูซิมันจะ

น่าสนเหมือนกันนะไม่ได้เล่นว่าวแบบนี้นานแล้ว

พูดถึงว่าวเนี่ยมันก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านไทย
มีช่วงหนึ่งที่เขาจัดเป็นมหากรรมว่าวไทยเลยนะ
แต่เราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนั้นแล้วเนาะ
ถ้ากลับมาได้นี่ก็จะดีมากเลย
มีโอกาสนะคุณผู้ชมไปลองหาซื้อ
ลองอุดหนุนเขาแล้วก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ